ผู้สื่อข่าวของเราประจำตามจุดต่างแล้ว
อย่างจุดนี้ในภาคกลางนะคะ
นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนพุทธศาสนิกชนนี่แหละ
ก็ยังคงเดินทางไปส่งน้ำพระพุทธศัยญาติกัน

รวมถึงยังถือโอกาสเที่ยวงานสงกราน
ตามแบบวิถีไทยภาคกลางด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศรายงานสดเลย
จากคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระเชตุพลวิมลมังคารารามราชวรมหาวิหารค่ะ

ที่วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้
คักไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาค่ะ
หรือว่าพระพุทธศัยญาติของวัดพระเชตุพลแห่งนี้ค่ะ

งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ได้เดินทางมาเข้าร่วม
สำหรับงานประเพณีสงครานตามแบบวิถีไทย
ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ร่วมกับวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะหลังจากที่ดิฉันได้เดินทางนะคะมาถึงที่นี่
ก็พบว่าผู้คนนั้นหนาแน่นค่ะ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะที่มีเกินกว่าครึ่ง
ที่เดินทางเข้ามาเพื่อที่จะได้เห็นพระพุทธศัยญาตินะคะ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดโพค่ะ
และในตอนนี้นะคะทางนักท่องเที่ยวเองค่ะที่เดินทางมาที่นี่
ก็ได้เข้าร่วมสำหรับกิจกรรมการรดน้ำขอพรพระประจำวันเกิดนะคะ
ซึ่งเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและชีวิตค่ะ
ซึ่งหลายคนนะคะก็เลือกที่จะส่งน้ำครบทั้งเจ็ดวันค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ยังมีการปิดทองพระพุทธบาทค่ะ
และมีการปิดปิดทองนะคะสำหรับพระพุทธรูปประจำวันเกิดของตนเองด้วย
เป็นการเสริมสิริมงคลและต่ออายุของตนเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมการรดน้ำหมอฤษีดัดตน
เพื่อที่จะให้ปลอดโรคภัยและสำเร็จในวิชาความรู้ต่างค่ะ
ซึ่งฤษีดัดตนนี้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนแพทย์แผนโบราณของวัดโพ
ที่มีชื่อเสียงระดับโลกค่ะ
จากนั้นนะคะด้านในก็จะมีกิจกรรมการก่อพระเจดีไซน์
ที่หลายคนนะคะนิยมที่จะเดินทางกันเข้ามา
เพื่อที่จะขนทรายเข้าวัดตามแบบโบราณประเพณีวิถีไทยนะคะ

ก็คือการแสดงจากนักเรียนศูนย์ศึกษาธรรมวันอาทิตย์
จากชุมชนคุณธรรมหรือบวรค่ะ
ซึ่งเป็นความร่วมมือของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมค่ะ

ใครที่ได้ชมบรรยากาศในวันนี้แล้วนะคะ

สามารถเดินทางมาร่วมงานได้ค่ะ
เป็นงานสงกรานในวัดรู้รักวัฒนธรรม
สืบสารประเพณีวิถีไทยนะคะที่ร่วมกันจัดขึ้นค่ะ

จะมีการรดน้ำขอพรพระสงฆ์นะคะ
นำโดยพระเทพวีราพรเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหา
ค่ะที่จะมาให้พรแก่พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่จะมาร่วมส่งน้ำค่ะ

รายงานสดจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารค่ะ